คุณผู้ชมครับอุกอ่านไม่อุกอาจอะ
นั่งรถกระบะมานะอยู่หลังรถกระบะ
แล้วถอยมายิงใส่รถเก๋ง
โอ้โหมันโหดจริงคุณผู้ชม
เราให้ดู

นับเสียงปืน นี่เรานับไปด้วย

โอ้โอ้โอ้ อันนี้
ยิงถล่มใช่ไหม ยิงถล่มเลย คุณ
กล้องวงจรปิดของชาวบ้านในซอยหนึ่งริมถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไปกระบี่นะ
เสียงปืนดังสนั่นชัดเจนพอเสียงปืนสงบชาวบ้านก็ค่อยออกมาดูฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งของสามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
บนถนนเพชรเกษมเนี่ยที่มุ่งหน้าไปกระบี่ที่ผมบอก
ตรงนี้นี่นี่ออกมาดูแล้วเนี่ยพอเสียงปืนหยุดไปคนออกมาดูกันแล้ว ค่ะ
ตรงนี้คือทางเข้าสวนป่าหมู่หกตะบนวังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษครับ

ติดเครื่องอยู่นะติดเครื่องอยู่ไปไปดูข้างในหน่อยไปดูข้างใน
โอ้โหมีอุปกรณ์เสพยาตกอยู่ด้วยส่วนกระจกด้านหน้ามีรอยกระสุนสี่รูครับ
กระจกหลังคนขับหกรู แล้วก็ขอบกระโปรงกระโปรงรถนะ อืม
ด้านหน้าเหนือหม้อน้ำมีร่องรอยกระสุนอีกหนึ่งนัดคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยมันยิงยังไงอะยิงอย่างนี้มันยิงยังไง
ไปดูก่อนไปดูหลักฐานก่อนปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก สามปลอกสันนิษฐานว่า
ยังพบกระสุนพลาดไปโดนฝาผนังของชาวบ้านด้วยแล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนนด้วย
ส่วนคนเจ็บนู่นเขาส่งวังวิเศษแล้ว
โรงพยาบาลวังวิเศษไปก่อนหน้านี้แล้ว

ทันพิสิทธิ์คงสุวรรณอายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับ

เหนือหูข้างขวา
แล้วก็ด้านหลังมีรอยถลอกอาการสาหัส
ส่วนอีกคนคือนายทวนทองสุทธิธรรมนลอายุห้าสิบเอ็ดปี
ที่นั่งเบาะข้างคนขับถูกยิงที่แขนขวาครับ

หลังเท้าขวามีรอยถลอก

ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
จะเห็นว่าผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ขับรถเก๋งมานู่นรถกระบะมันไปก่อนฟื้บฟื้บฟื้บผู้ก่อเหตุไปเอ้ยจอดทำไมอะจอดทำไมอะ จอดเพราะว่านี่ครับ รถของ
คันที่ถูกยิงคุณผู้ชมมันถอยมาแล้วนะแล้วในหลังกระบะนะ
มันมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนนั่งอยู่ นะครับ ครับ
พอมาถึงถอยมาได้ที่ปั๊บมันยิงเห็นไหม
โอ้โหกระหน่ำยิงคุณผู้ชมฮะ

จากการสอบปากคำนายทันพิสิทธิ์หรือว่าปื๊ดครับ
เจ้าของรถคันเกิดเหตุที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะที่ผมบอก
นอนบนเตียงคนไข้แล้วแล้วมีผ้าปิดอยู่ที่หูด้านขวา
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุไปเสพยาที่บ้านเพื่อนมา
จากไหนมาห้วยยอดจังหวัดตรัง
ขากลับระหว่างทางขับผ่านสี่แยกอันดามันก่อนถึงแยกเขาวิเศษอะนะครับ
คนร้ายขับตามมาประกบกระทั่งมาถึงบริเวณบ้านควนดินสอ
คนร้ายยิงครับยิงสองนัดก่อนจึงขับรถประคองเพื่อหนีมา
แต่ขับมาได้สามร้อยเมตรคนร้ายตามประกบแล้วยิงอีกหลายนัด
ตัดสินใจจอดรถแล้วเปิดประตูวิ่งหนีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้
เนี่ยฮะวิ่งแล้ว ส่วนสาเหตุเชื่อว่ามาจากเขาเนี่ย
เอารู้เหรอรู้ตัวเหรอรู้ เขาเนี่ยเคยค้างหนี้ค่ายาบ้า
แสนกว่าบาทก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งปีนะ
เครือข่ายยาเสพติดอ้ายหัวครก อ้ายหัวครกเนี่ยเคยตามมาทวง
แล้วหลังจากนั้นทวงบ่อยไม่ได้มันขาดหายการติดต่อไป
กระทั่งมาเกิดเหตุนี้แหละ ล่าสุดนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนแบ่งกำลังในเครื่องแบบเข้าไป
นอกเครื่องแบบเข้าไปกว่าห้าสิบนายไปสืบหาข่าวนี้
แกะรอยจากภาพจากกล้องวงจรปิดมาสิ ตามตัวคนร้าย
มันเป็นเหตุอุกชะกันนะครับตำรวจทราบเบาะแสของคนร้ายกลุ่มนี้แล้ว
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานครับเพื่อขอสารท่านออกหมายจับนะครับ
จะนำตัวมาดำเนินคดีโชว์ให้ได้ฮะ โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ อืม
คือเจ้าตัวเนี่ย ติดค่ายาเขา ยา เป็นแสน คือติดแล้วแบบเขาทวงจนลืมมั้งเห็นหายไปก็ ไม่ทันระวังตัวไง ไม่ทันระวังตัว ค่ะ อ๋อเป็น แสนอะ ใช่ อ่า อืม
น่าจะเป็นการตามมาทวงคืนหรือเปล่าเดี๋ยวรอจับคนร้ายได้ก่อน ครับ